ครับ
รัษฎรที่เคารพครับ
ชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับ
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนะครับในส่วนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ขออนุญาตฝ่ายโสดนำสไลด์ขึ้นนะครับ

ท่านประธานครับ ประเด็นที่สำคัญนะครับที่ผมจะอภิปราย
นะครับก็คือประเด็นในเรื่องของตามยติเลย
คือการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวนะครับ
บริหารวิกฤตการณ์โควิดที่ล้มเหลว
ข้อกล่าวหาของผมครับท่านประธานครับสั้นๆง่ายๆ
คือผมกล่าวหาว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ณเวลาที่รู้หรือว่าควรรู้
วัคซีนนั้นเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอกับสถานการณ์อีกต่อไป

อาจจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านสั้นๆง่ายๆครับท่านประธานว่า
นายกกับรัฐมนตรีเนี่ยซื้อของที่ใช้ไม่ได้
ณเวลาที่รู้อยู่แล้วว่ามันใช้ไม่ได้

วันนี้ครับท่านประธานครับถ้า เพื่อนสมาชิกหรือประชาชนที่อยู่ทางบ้าน
แต่คาดหวังว่าจะได้เห็นเอกสารลับ คลิปเสียง ภาพลับ หรือข้อมูลลับอะไรต่างๆจากผมนี่
ก็ต้องเรียนว่าอาจจะต้องผิดหวังครับท่านประธาน
เพราะว่าผมไม่มีนะครับผมนำแต่ข้อมูลที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์
ข้อมูลข้อเท็จจริงที่เปิดเผยเป็นสาธารณะอยู่แล้วนะครับ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้นายกและรัฐมนตรีก็ต้องรู้หรือควรรู้เช่นกัน
จากข้อกล่าวหาของผมครับท่านประธานครับจะไล่เรียงนะครับ ไล่เรียงสี่คำถามครับท่านประธานครับ
วัคซีนชนิดเชื้อตายเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์เดลต้าหรือไม่เพียงใดนะครับ
และสองทำไมถึงต้องพูดถึงสายพันธุ์เดลต้า เพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับมันกลายเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลักอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่เมื่อไหร่
และสามเมื่อเราได้วันที่ ที่เราทราบว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยระบาดหลักอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
และหลังจากนั้นเนี่ยเราทราบว่าวัคซีนเนี่ยมันใช้ไม่ได้มันไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ
หลังจากวันดังกล่าวเนี่ยนายกกับรัฐมนตรีเนี่ยยังสั่งซื้อดึงดันที่จะซื้อวัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพต่อหรือไม่
ณวันที่เท่าไหร่เป็นความผิดสำเร็จหรือยังนะครับ
และสุดท้ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับมีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายหรือเปล่า
จะต้องร่วมจมหัวลงท้ายรับผิดไปกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่
แค่นี้เองครับท่านประธานครับตลอดหกสิบนาทีไล่เรียงอยู่เท่านี้
ถัดไปครับ เพราะฉะนั้นเรามาที่คำถามแรกครับท่านประธานว่า วัคซีนชนิดเชื้อตายเนี่ย มันมีประสิทธิภาพต่อสายพันธุ์เดลต้าหรือเปล่า
ผมจะนำข้อมูลนะครับท่านประธานหลักฐานเชิงประจักษ์ไล่เลียงกันมานะครับสามลำดับดังต่อไปนี้
อันดับแรกก็คือวารสารทางวิชาการในระดับสากล
ลำดับที่สองนะครับที่ เราไล่กันมาก็คือผลการศึกษาวิจัยในประเทศไทยนะครับ
และสุดท้ายเนี่ยนะครับในเชิงวิชาการในเชิงวิทยาศาสตร์ครับท่านประธานครับ
ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญเรารับฟังได้
เราจะไล่เลียงจากหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุด
ไปสู่หลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือในลำดับที่รองลงไปนะครับ

ผมจะยกตัวอย่างแค่อย่างละอันเท่านั้นเองนะครับ

ข้อมูลรายงานที่ลงสู่วารสารวิชาการในระดับนานาชาติครับ
เปิดเผยเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
เรื่องของความคืบหน้าของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ในส่วนของไวรัสแล้วก็การกลายพันธุ์
ซึ่งส่งผลกับประสิทธิภาพนะครับของวัคซีน
วารสารวิชาการที่ได้เผยแพร่เรื่องนี้นะครับ

มีตารางครับท่านประธานครับผมสรุปมาให้นะครับ
ตารางเนี่ยนะครับสีเหลืองครับ
แต่วันนี้เราไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ
ส่วนสุดท้ายช่องขวาสุดกรอบสีแดงครับ
ก็กล่าวไว้ให้เข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีพูดต่อไป
ทางด้านซ้ายมือเขาเปรียบเทียบหลายสายพันธุ์ท่านประธานครับ
ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมอู่ฮั่นสายพันธุ์อัลฟาเบต้าแกมมา
จนมาถึงเดลต้าในกรอบสีฟ้าที่เราสนใจกันในวันนี้
อันแรกครับ สีเหลืองครับ มาจับคู่กับเดลต้าสีฟ้าครับ
อันนี้วารสารวิชาการระดับโลกเนี่ยรายงานออกมา

หมายความว่าไงครับท่านประธานครับ หมายความว่าณวันที่ เก้า สิงหาคม
จริงอยู่ครับท่านประธานครับถ้าไล่ไปดูบนบนเนี่ยตอนสายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ย
เป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลักอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
วัคซีนชนิดเชื้อตายยี่ห้อนี้ ไม่ปรากฏข้อมูล หมายความไหมท่านประธานครับ
จริงมันไม่ใช่หน้าที่ผมและไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนเลยนะครับ
ที่ต้องมาพิสูจน์ทราบว่าวัคซีนที่รัฐบาลสั่งซื้อเนี่ย
มีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพ
มันเป็นหน้าที่ของผู้ใช้เงินภาษีของประชาชนครับท่านประธาน
ที่จะต้องบอกและชี้แจงตัวเองว่าสิ่งที่ฉันซื้อเนี่ย
มันมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ

หลายท่านอาจจะถามครับท่านประธานครับว่า
แล้ว ไอ้วารสารวิชาการที่คุณหมอยกมาเนี่ย
มันมันเชื่อถือได้หรือเปล่า

เมื่อสักครู่ผมจบในเรื่องของวารสารวิชาการระดับโลกนะครับ
ผมมาต่อที่การศึกษาในประเทศไทย
เขาศึกษาเรื่องการลดลงของภูมิคุ้มกันต่อต้านไวรัสโควิดกลายพันธุ์
เปรียบเทียบกับผู้ที่หายป่วยตามธรรมชาตินะครับ
เผยแพร่เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

ซึ่งทำโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
แล้วก็คณะแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดี

เขาสรุปออกมาอย่างนี้ครับท่านประธานว่า
แล้วก็เทียบกับผู้ที่หายจากการติดเชื้อปีที่แล้ว
แล้วก็ผู้ที่หายจากการติดเชื้อปีนี้
กับสายพันธุ์อู่ฮั่นสายพันธุ์อัลฟาสายพันธุ์เบต้าและก็สายพันธุ์เดลต้า
มาดูที่ช่องขวาสุดครับท่านประธานครับ
ผู้ที่ติดเชื้อปีนี้นะครับแล้วหายเนี่ย
มีความสามารถในการต่อกรกับสายพันธุ์เดลต้าได้ถึง เก้าสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับ

มีความสามารถอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน
แต่ท่านประธานดูในกรอบสีแดงครับ
ชิโนแวคครับกับสายพันธุ์เดลต้า
ต่อกรได้แค่ สี่สิบแปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับท่านประธาน
ตอนแรกชิโนแวคได้ ห้าสิบจุดสี่ นะครับ
ก็ผ่านมาพอดีนะครับแต่ก็ถือว่าผ่าน
แต่ตอนนี้ถ้าเป็นสายพันธุเดลต้าเนี่ยไม่ผ่านแล้วนะครับ

สายพันธุ์อู่ฮั่นเนี่ยจากงานศึกษานี้นะครับ

สายพันธุ์อัลฟาต่อกรได้ เจ็ดสิบห้า
สายพันธุ์เดลต้าต่อเบต้าต่อกรได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หมายความว่าต้องให้ความเป็นธรรมครับท่านประธาน
ว่าตอนแรกในชิโนแวคมันพอใช้ได้
ผมเองและพรรคก้าวไกลนะครับก็ยังออกมาช่วยประชาสัมพันธ์อยู่เลยครับท่านประธานว่า

กันตายแต่ไม่กันติดก็ยังดีนะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว ข้างล่างที่ผมดาวเอาไว้นะครับคือ เอ็น เอ บี ย่อมาจากคำว่า
Neutralizing Antibody ตัวนี้เป็นการตรวจภูมิคุ้มกันที่จำเพาะเจาะจงมาก เดี๋ยวผมอธิบายต่อไป ถัดไปครับ
แล้วถามว่าการศึกษาในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ

เผยแพร่สู่วารสารวิชาการระดับโลกแล้วครับ
เผยแพร่เมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมครับ
เรื่องภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อโควิดกลายพันธุ์ที่เกิดจากวัคซีนชิโนแวคเนี่ยมันต่ำกว่าการติดเชื้อจริง
ท้ายที่สุดการศึกษาและงานวิจัยของไทย ที่คณะแพทย์รามาทำ
ที่คณะวิทย์มหิดลทำ
ก็ได้สู่ก้าวเข้าสู่วารสารวิชาการระดับโลกและเผยแพร่สู่ทั่วโลกไปแล้ว

ผมก็เอามาอ้างอิงให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กว่าๆนะครับ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ถัดไปครับ
ถ้าใครที่ฟังแล้วยังงงๆนะครับท่านประธาน
เขาจัดอันดับของวารสารวิชาการทางการแพทย์ระดับโลกนะครับ
ในโลกใบนี้มีประสานทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ยเป็นพันเป็นหมื่นครับ
ถัดไปครับ ความเห็นสุดท้ายนะครับคือความเห็น
หลักฐานสุดท้ายคือหลักฐานความเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ผมขออนุญาตอ้างอิงคำพูดของท่านศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา
ผมยืนยันกับท่านประธานครับว่าไม่เสียหายแน่นอนนะครับ
เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ช่วงทุ่มครึ่งถึง สามทุ่ม
ใครอยากอ่านเต็มๆนะครับอย่าเพิ่งไปฮะ
อาจารย์ได้ให้ความกรุณาอนุญาตให้สามารถทำชวเลขและเผยแพร่ข้อมูลที่สู่สาธารณะอยู่แล้ว
ข้อมูลที่ผมยกมาทั้งหมดวันนี้คือข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในสาธารณะเป็นข้อมูลทั่วไปที่เข้าถึงได้
อาจารย์สรุปง่ายๆครับว่าผมเองเนี่ยผมเห็นด้วยว่าต่อไปเนี้ย ชิโนแวค ไม่ควรจะต้องสั่งอีกแล้ว
ถ้าท่านไม่เชื่อการศึกษาวิจัยระดับโลกถ้าท่านไม่เชื่อการศึกษาวิจัยไทยที่ก้าวสู่ระดับโลก
ท่านน่าจะเชื่อผู้เชี่ยวชาญบ้าง นี่คือตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถัดไปครับ
ผมขออนุญาตยกบางท่อนบางตอนนะครับที่อาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยได้ให้ความกรุณาให้ข้อมูลพวกเราเอาไว้
อาจารย์เขาบอกอย่างนี้ครับว่า ผมอธิบายตรงนี้เลยนะ ประมาณสามอาทิตย์ผ่านมาแล้ว
คณะกรรมการที่ปรึกษาเนี่ยมีอาจารย์ปิยะสกลก็อดีตคณบดีนะครับแล้วก็อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และก็อีกหลายหลายคนผมด้วยหนึ่งในนั้น จริงๆวันนั้นเนี่ยเราสรุปไปแล้ว
อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ระบาดอยู่ในประเทศไทย เราคาดการณ์ว่ามันขึ้นต่ออีกแน่นอน
แต่ตอนนั้นเนี่ยเราสรุปไปแล้วว่าเออคนที่ได้ชิโนแวคสองเข็มเนี่ยน่าจะไม่พอ
น่าจะจำเป็นต้องได้บูสเตอร์และถ้าจะต้องได้บูสเตอร์เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถัดไปครับ อาจารย์ยังพูดต่อนะครับว่ามันมีความเสี่ยงครับ
โดยเฉพาะเดลต้าเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มเน้นผมนี่คืออาจารย์ประสิทธิ์นะฮะไม่ใช่ผมวายโยนะฮะ
เริ่มเน้นเรื่องเดลต้า ผมก็จะพยายามพูดเรื่องว่าต้องมี booster dose
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆว่าแต่ความเห็นผมเนี่ยถ้าสบคยอมรับที่เราเสนอไปแสดงว่าอะไรฮะ
สบคเขายอมรับแล้วแหละว่าซิโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอ
แล้วเราก็พูดเรื่องนี้มาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับที่เราแต่ละกรรมการเนี่ย
ผมก็คิดว่าการที่กรรมการแต่ละชุดยอมรับเนี่ยก็ต้องแปลว่าเขายอมรับความจริงว่าซิโนแวคสองเข็มเนี่ย ไม่พอ
อาจารย์พูดคำว่าซีโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอภายในช่วงเวลาสักประมาณสิบวินาทีนะครับท่านประธานถัดไปครับ
ผมสรุปนะครับท่านประธานจากหลักฐานที่หนึ่งหลักฐานที่สองหลักฐานที่สาม
ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นตรงกัน สบคก็เห็นแล้วครับ ไม่งั้นตอนนี้คงไม่มาพูดถึงเรื่อง booster dose การฉีดไข้อะไรต่างๆ
คือซีโนแวคสองเข็มเนี่ยไม่พอจริงๆจำเป็นต้องได้วัคซีนชนิดอื่นเพิ่ม
แต่ท่านประธานครับถ้าเราคิดตาม ไล่เรียงตามที่ผมพูดมาเนี่ยจะต้องเกิดคำถามขึ้นมาครับว่า
แล้วคนที่ฉีดซิโนแวคไปเข็มหนึ่ง จะทำอย่างไร จะดึงดันที่จะฉีดซิโนแวคเป็นเข็มที่สองให้เขาหรือเปล่า
ไม่ได้ครับท่านประธานครับรู้อยู่แล้วว่าฉีดไปมันไม่พอ
จะดึงดันเอายาตัวนี้วัคซีนตัวนี้ปักเข้าไปสู่แขนของประชาชน
ให้เขาเกิดความเสี่ยงต่ออาการแพ้ ให้เขาเกิดความเสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์
ให้เขาเกิดความเสี่ยงความเจ็บป่วยโดยที่ไม่จำเป็น
จริยธรรมทางการแพทย์แน่นอนครับท่านประธานครับ
แบบนี้เป็นการละเมิดด้วยซ้ำผิดอาจจะผิดถึงอาญาขั้นฐานทำร้ายร่างกาย
แบบนี้ทำไม่ได้ครับตรงนี้มันเลยเกิดเป็นคำถาม
นักวิทยาศาสตร์และคุณหมอต่างๆจึงเกิดเป็นคำถามวิจัยขึ้นมาครับท่านประธานว่า
จะทำยังไง จะเอาอะไรมาฉีดให้เขานะครับกับคนที่ฉีดซิโนแวคไปหนึ่งเข็ม
ถัดไปครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า เมื่อสักครู่นี้คือที่มาของคำถามงานวิจัยนี้ งานวิจัย
แพร่ไว้เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ตรวจอย่างนี้ครับท่านประธานครับเขาตรวจภูมิคุ้มกันครับ
ผมขอไปอีกสไลด์หนึ่งถัดไปครับ
มันต่างกันยังไงครับท่านประธานครับขออนุญาตอธิบายง่ายๆ
การตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยเสมือนการตรวจจำนวนทหารท่านประธาน
คนเหมือนกันนะครับสอนให้ไปยิงเป้าแล้วเอาไปทดสอบว่ายิงผ่านไหม
แต่ความสามารถในการต่อต้านเชื้อจริงมันไม่เท่ากันครับ
งานของคณะแพทย์รามาคณะวิทย์มหิดลก็ตรวจแบบนี้
ออกมาซ้ายสุดครับท่านประธานครับเส้นสีแดงครับซิโนแวคครับเตี้ยครับ
เส้นกลางเห็นไหมครับเตี้ย เส้นเหลืองกับเส้นน้ำเงินครับ
คือแถวสองกับแถวสามจากด้านซ้ายเนี่ยดูเท่าๆกัน
อันเนี้ยเห็นไหมฮะพอๆกับฉีดซิโนแวคสองเข็มอันแรกเลยนะครับ
เขาตรวจตอน สี่ถึงแปด สัปดาห์ไปแล้วนะครับหลังจากที่ฉีด
แต่อันอื่นเนี่ยเขาตรวจที่สองสัปดาห์หลังฉีดครับท่านประธาน
ภูมิยังเยอะอยู่แต่ผมเข้าใจผู้วิจัยครับท่านประธาน
เขาต้องเอาคนที่ไปฉีดจากเมืองนอกมาฉีดจากอเมริกามา

กว่าจะเข้างานวิจัยอะไรกว่าจะได้ตรวจกันก็ล่าช้ากันไป
อันนี้เข้าใจถึงข้อจำกัดงานวิจัย

เอ็น สิบ แปลว่าอะไรครับตรวจสิบคนครับท่านประธานครับ
ก็มีตรวจได้ขาหนึ่งสิบคนมั่งสามสิบคนมั่งนะครับ

อันนี้นะครับเป็นสไลด์ ต่อเนื่องมาครับ
ก็บอกว่าแบบนี้ไม่พอไม่แนะนำนะครับ

มันเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เหมาะที่จะเอามาบูสต์กันเองนะครับ
อันนึงก็ต่างกันที่ว่าอันหนึ่งฟรีอันหนึ่งเสียตังค์ก็ว่ากันเถอะนะครับ

อันนี้ไม่เสียหายนะครับภาพขึ้นปรากฏอยู่ทั่วไป
ส่วนรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องในตอนนี้ผมก็ได้ได้เซ็นเซอร์ท่านไปแล้วนะครับ
จะบอกว่าท่านนายกกับท่านมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ไม่รู้เรื่องไม่ได้ครับท่านประธานครับ

อาจารย์ประสิทธิ์ครับถัดมาอาจารย์อุดมครับ

เมื่อสักครู่ก็เป็นกรรมการที่อาจารย์ประสิทธิ์พูดถึงอยู่เหมือนกัน
ก็เป็นอดีตคณะแพทย์ศิริราชผมเหมือนกันฮะ
ตคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสามท่านเลยนะครับ
ลายล้อมอยู่ท่านนายกแล้วก็ท่านมนตรีด้วย

ผมเชื่อครับว่าอาจารย์ทุกท่านเนี่ยเขาทราบ

และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอาจารย์ของผมทั้งหลายเนี่ยได้พยายามบอกท่านแล้ว
ท่านรู้แน่ท่านจะบอกท่านไม่รู้ไม่ได้

อันนี้คือสไลด์ที่สำคัญแทบจะที่สุดเลยครับท่านประธานครับ

สั่งซื้อซิโนแวคเพิ่มอีกสิบสองล้านโดสเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมครับท่านประธานครับ

ประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะท่านประธาน
ก็เลยต้องออกมาชี้แจงในอีกสองวันถัดไปคือวันที่สิบแปดสิงหาคม

เดือนนึงอะ ฉันต้องการที่จะได้วัคซีนประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องซื้อมาถมเพิ่ม
ก็เลยขอซื้อซีโนแวคเนี่ยมาถมเพิ่ม
ส่วนเหตุผลข้อที่สองเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นซิโนแวคล่ะ

มันใช้เวลาประมาณเดือนเดียวมันเร็วกว่าครับ

ศิริราชครับรีบประกาศเลยครับ
นี่ประกาศผลการศึกษาเมื่อสักครู่นี้ออกมาเป็นสไลด์สี่แผ่นครับ

ข้อมูลที่อ้างวันที่สิบแปดเนี่ยตรงกับข้อมูลของศิริราชวันที่สิบเก้าเป๊ะเลยครับท่านประธานครับ

ประชาชนที่ติดตามกันฟังดูอยู่ก็ต้องเอ๊ะไหมท่านประธาน

หลักฐานยืนยันที่จะบอกว่า
เป็นเหตุผลของท่านว่าท่านซื้อเนี่ย

แต่ การกระทำของท่านที่ท่านสั่งซื้อเนี่ย

ณวันที่สิบหกไม่มีข้อมูลของวันที่
สิบเก้า ณวันที่สิบหกมีข้อมูลแต่สามอันข้างบนที่ผมได้ไล่เลียงไป
ข้อมูลระดับโลกข้อมูลในประเทศไทยและก้าวสู่ระดับโลก
ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญคณะกรรมการต่างๆ
ณวันที่สิบหกบอกว่าไม่ควรสั่งแล้ว
ข้อมูลโผล่มาวันที่สิบเก้ามาทีหลังครับท่านประธาน

มีคำสั่งนะครับของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ให้ฉีดวัคซีนแบบไข้เนี่ยฉีดสลับกันเนี่ยฮะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับท่านประธานครับ

ไม่มีข้อมูลอะไรใดเลยนะครับ
ข้อมูลที่จะบอกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ
ข้อมูลที่จะบอกว่ามันปลอดภัยครับ

แต่อันดับแรกต้องปลอดภัยก่อน

เอาจริงจนบัดนี้เนี่ยในเรื่องของสูตรการฉีดไข้เนี่ยก็ยังไม่มี

แล้วท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีเนี่ย
เอาสิ่งเหล่านี้ไปออกเป็นนโยบายของรัฐ
ใช้ข้อมูลจากสี่สไลด์ ไปออกนโยบายรัฐ
มีผลกระทบกับชีวิตของประชาชนเจ็ดสิบล้านคนครับท่านประธานครับ
ข้อมูลที่กลุ่มตัวอย่างหลักสิบ
เขาศึกษาคนเป็นหมื่นคนครับท่านประธานครับ

ยังไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารทางวิชาการอย่างถูกต้อง

ไปครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
ท่านประธานเพื่อนสมาชิกแล้วก็ประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านคงตอบได้นะครับว่า
ชนิดเชื้อตายเนี่ยมันมีประสิทธิภาพต่อสายพันธุเดลต้าหรือเปล่า

ผมพ่วงสองคำถามเลยคำถามที่สองกับสาม
ระบาดหลักในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แล้วรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ยังคงดึงดันที่จะสั่งซื้อวัคซีน
ที่ไม่มีประสิทธิภาพกับสายพันธุ์ดังกล่าวอยู่หรือเปล่า

ขออนุญาตยกของอาจารย์ประสิทธิ์มาอีกนิดนึงนะครับ
อาจารย์บอกว่าเมื่อประมาณสามอาทิตย์ผ่านมาแล้ว
สำคัญยังไงฮะข้างล่างครับ
ท่านพูดไว้ที่วันที่สิบหกกรกฎาคมครับท่านประธานครับ
สามสัปดาห์ก่อนก็คืออะไรฮะปลายเดือนมิถุนายน
ขึ้นแน่ๆไม่มีลด
ถัดไปครับ ข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
ผมยกกราฟเข้ามาเลยนะครับ
ปลายเดือนมิถุนายนคือช่องไหนครับ

สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยระบาดอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับคือช่องที่สามแล้ว
ระบาดเป็น สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ
มิถุนาถึงยี่สิบแปดมิถุนาสัปดาห์เดียวครับขึ้นสองเท่า
ช่องแรกครับท่านประธานครับคือ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเดือนเมษาครับ

มันเป็นกราฟเส้นตรงที่ความชันคงที่แบบนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับจริงต้องเป็นเส้นโค้งขึ้นครับ
ท่านควรจะรู้ครับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนแล้ว
สายพันธุเดลต้าจะกลายเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลักในประเทศไทย

เดลต้าเนี่ยไปเหยียบที่ประเทศไหนไม่เกิน สองถึงสาม เดือน

อาจารย์ทั้งหลายที่ยืนอยู่รายล้อมรอบท่านนายกและท่านรัฐมนตรีท่านทราบ

ผมไม่เชื่อว่าอาจารย์ผมจะไม่ทราบและไม่บอก

เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้หรือควรรู้แล้ว

สายพันธุเดลต้าจะกลายเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดหลัก
และณวันนั้นข้อมูลที่เกี่ยวกับวัคซีนชนิดเชื้อตาย
ที่ต่อกรกับสายพันธุเดลต้าก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นท่านสั่งซื้อวัคซีนชิโนแวคเมื่อวันที่หกกรกฎาคม

กราฟสุดท้ายเนี่ยวันสุดท้ายคือหกสิงหาครับ
สิงหานี่คือถัดจากแท่งสุดท้ายไปแล้วนะครับ
แท่งสุดท้ายนั่นระบาด เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเดลต้าครับท่านประธานครับ
สิงหานี่ไม่รู้จะปลาไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังครับ
ท่านยังคงซื้ออีกสิบสองล้านโดสครับ
โดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับที่จะบอกว่ามันใช้ได้
และไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่จะบอกว่าการฉีดแบบผสมเนี่ยไขว้กันเนี่ย
มันใช้ได้และปลอดภัยครับ

รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายซึ่งต้องร่วมรับผิดกับนายกหรือเปล่า

ท่านได้สัมภาษณ์ไว้หลายทีผมยกมาตอนเดียวนะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมท่านไปสัมภาษณ์ในรายการหนึ่งตอนช่วงเช้าๆแล้วข่าวเขาออกมาเขียนนะฮะ
เขาเขียนว่า อนุทินยืนยันไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องจัดหาซื้อวัคซีน เพียงแค่ให้กำลังใจให้ดูดีๆให้รอบคอบฝ่ายแพทย์เป็นคนลงนามทุกขั้นตอน
สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปอ่านกันได้นะครับผมเลือกอันนี้มาเพราะว่าเขาเขียนเอาไว้ค่อนข้างละเอียดดีนะครับถัดไปครับ
จริงหรือเปล่าครับ ท่านนายกท่านเอ่อท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงป่ะครับ
มีประกาศยึดอำนาจรัฐมนตรีครับโดยนายกรัฐมนตรีครับหลายครั้งหลายครา
ล่าสุดคือฉบับที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาครับท่านประธานครับ
ประกาศยึดอำนาจรัฐมนตรีต่างๆให้โอนมาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีครับ
กฎหมายทั้งหมด สามสิบเอ็ด ฉบับ ถัดไปครับ สิบสาม ฉบับในนั้นครับเป็นของรัฐมนตรีสาธารณสุขครับ
สำคัญสำคัญทั้งนั้นครับท่านประธานครับพรบแรกครับพรบโรคติดต่อครับ
พรบยา พรบความมั่นคงด้านวัคซีน พรบองค์การเภสัชกรรม
สำคัญ ถัดไปครับ หลังจากนั้นครับ ท่านนายกที่ท่านแยบคายมากๆ
ผมเห็นแล้วผมขนลุกท่านประธานครับ ผ่านไปสองวันครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ
ท่านทอนคืนอำนาจไปครับ แยบคายและแยบยลมากๆ
ท่านประกาศออกมาอย่างนี้ครับสองวันถัดไปนะฮะที่ท่านยึดอำนาจ
เมื่อวานซื้อเนี่ย ยึดแค่ของรัฐมนตรีนะ
คณะกรรมการคือบอร์ดนะฮะต่างๆในกฎหมายเนี่ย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
ถัดไปฮะ ข้อสองมาเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เมื่อกี้บอร์ดนะบอกว่าแต่หน่วยงานเนี่ยก็คือกระทรวงนะฮะจะ
ตลอดจนรัฐมนตรีนะให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามปกติ
ย้อนแย้งแล้ว เว้นแต่
เว้นแต่กรณีที่นายกจะขอเข้าไปทำเอง
เพราะฉะนั้นถ้าโดยหลักแล้วอำนาจรัฐมนตรีก็ยังอยู่

ให้หน่วยงานต่างๆนะครับรายงานวิธีแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ
นะครับข้อมูลต่างๆให้นายกทราบเลยนะครับเรื่องอะไรบ้าง
เวชภัณฑ์ครับอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ

ออกซิเจนเตียงโรงพยาบาลสนาม
ลำเลียงการควบคุมเส้นทางครับ

ข้อสี่ครับผมไฮไลท์ตัวแดงไว้ครับ

การยื่นเรื่องขออนุญาตการขอขึ้นทะเบียน
การนำเข้าการจัดหาการประสานงานหรือติดต่อกับต่างประเทศ
และการจัดสรรวัคซีนที่เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า
การจัดสรรวัคซีนครับ

ถ้าใครอยากฟังประมาณยี่สิบนาทีฮะเขาล
ขออนุญาตยกถ้อยคำของท่านรัฐมนตรีมานิดนึง

พูดได้เลยว่าฝ่ายนโยบายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการซื้อวัคซีน
เป็นการเจรจาของกรมควบคุมโรคสถาบันวัคซีนแห่งชาติองค์การเพศสัตว์
และก็ที่เมื่อวานมาพูดพูดอยู่ข้างล่างผมได้ยินเจ้าๆมาจากใต้ถุนสภานะครับ
กับบริษัทผู้ผลิตวัคซีนทางฝ่ายนโยบายเนี่ยไม่ได้เข้าไปยุ่งเลย มีแต่นาย
แพทย์เป็นผู้ลงนามทุกขั้นตอนครับท่านประธานครับโยนไปให้หมอทุกขั้นตอนแต่จริงๆเนี่ยยังมีอำนาจอยู่ ถัดไปครับ เอาอำนาจมาดูกันดีกว่าพรบองค์การเภสัชกรรมครับมาตราห้าบอกเลยครับว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
เป็นเจ้าของอำนาจตามพรบนี้นะครับ และรัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจกำกับทั่วไปเลย
และเรื่องต่างๆที่จะส่งเข้าคณะรัฐมนตรีนะครับตามมาตราสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ
รัฐมนตรีเป็นผู้เสนอคือรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยต้องเป็นคนเอาเรื่องเนี่ยเข้าไปสู่คณะรัฐมนตรี

องค์การเภสัชส่งเข้าไปเองไม่ได้ฮะรัฐมนตรีต้องรู้เรื่องครับ
ทุกคนที่นั่งอยู่ในนั้นก็คือมาจากคณะรัฐมนตรี
มาจากท่านนายกมาจากรัฐมนตรีสาธารณสุข

มาดูบอร์ดความมั่นคงทางด้านวัคซีนบ้างครับ
บอร์ดวัคซีนฮะมาตราสี่บอกฮะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขครับมีอำนาจออกประกาศด้วยครับ

หนึ่งครับ นายกเป็นประธานบอร์ดครับ
สองครับ รัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นรองประธานบอร์ดครับ

ถามว่าบอร์ดมีอำนาจอะไรมั่ง
นี่เลยครับ อำนาจออกระเบียบครับ
ควบคุมครับการผลิตการบริหารจัดการจัดหาการกระจายวัคซีนครับ

การส่งเสริมการสนับสนุนการผลิตและการกระจายวัคซีนภายในประเทศครับ

ถ้ามีเหตุจำเป็นครับเพื่อประโยชน์สาธารณะ
เมื่อสักครู่นี้อำนาจบอร์ดใช่ไหมครับ
เมื่อกี้อำนาจบอร์ดนายกนั่งหัวโต๊ะเมื่อกี้อำนาจนายกหัวโต๊ะ
อันนี้อำนาจใครฮะ อำนาจรัฐมนตรี
มีอำนาจที่จะจำกัดสัดส่วนการส่งออกวัคซีนได้
แล้วเขาส่งเราให้ได้แค่ห้าล้านโดสเนี่ยจริงๆท่านประธาน
แต่ไม่ทำครับถัดไปครับ
รัฐธรรมนูญครับ มาตรา สี่สิบเจ็ด คงพูดกันจนเรียกว่าจะพรุนแล้วนะครับ
บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐครับ

การเปิดสิทธิ์ให้ใครเนี่ยแปลว่าการกำหนดหน้าที่อีกคนหนึ่ง
หมายความว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐ
แปลว่ารัฐมีหน้าที่จะต้องให้บริการสาธารณสุขกับประชาชนครับ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรค
และมาตรฐานต้องสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เท่าเดิมก็ไม่ได้ครับ
แย่ลงยิ่งผิดครับ ถัดไปครับ
ต้องอ่านมาตราสี่สิบสองของพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมครับท่านประธานครับ
กระทรวงสาธารณสุขครับหลักๆก็ป้องกันควบคุมและรักษาโรคภัยครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ถัดไปครับ
เพราะฉะนั้น การที่รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบ
อ้างว่าตนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีหน้าที่และอำนาจ
เนื่องจากถูกนายกเนี่ยยึดอำนาจไปเนี่ย ฟังไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ถัดไปครับ และผลกระทบนะครับ
ขอฝ่ายโสดเปิดสไลด์เป็นเอ่อเปิดคลิปครับคลิปที่หนึ่งนะครับ
และผลกระทบที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ
นี่เรื่องการฉีดวัคซีนครับผมยกมาให้ดูครับ
ของปีนี้ครับต้นปีเป็นต้นมานะ
อันนี้เดือนเฟบนะครับเดือนกุมภาพันธ์ประเทศไทยเพิ่งฉีดนะ
ได้แล้วออกมาแล้วครับเดือนมีนา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ชาวโลกเข้าไปถึงไหนแล้วครับ สามสิบ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
สิ้นมีนาเข้าเดือนเมษาครับประเทศไทยกระโดดเข้ามานิดนึงครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ครับชาวโลกเข้าไปเท่าไหร่แล้วครับ
อังกงอังกฤษก็ไปห้าสิบกว่าครับกัมพูชาเข้าไปเท่าไหร่แล้วครับสิบ
กว่านะครับประเทศไทยครับสู้กันอยู่กับเวียดนามกับฟิลิปปินส์เนี่ยครับ
ชาวโลกเข้าไปเท่าไหร่ครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วท่านประธานครับ
ผมพากไปพากมาจะเหมือนเรือยาวท่านประธานขอโทษทีนะฮะ
ประเทศไทยขึ้นมาครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับไต่ขึ้นมาเรื่อย
อันนี้เดือนอะไรแล้วครับกรกฎาครับท่านประธาน
เพิ่งจะเดือนที่แล้วเดือนกว่าๆนี้เองนะครับจนจบครับ
ประเทศไทยครับฉีดวัคซีนครับขอสไลด์ขึ้นนิดนึงครับ
ฉีดวัคซีนไปได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับอยู่ตรงกลางครับ
ท่านประธานก็อาจจะบอกอ้าวหมอก็ดูดีนี่ไม่ได้แย่อะไร
อันนี้ผมเลือกมาแบบสู้กับฟิลิปปินส์สู้กับอินโดสู้กับเวียดนาม
สู้กับลาวสู้กับกัมพูชาแล้วนะครับเนี่ยนี่ผมเลือกมาให้แบบนี้เลยนะครับ
แต่ท่านประธานสังเกตดีๆนะครับ แถบสีเขียวเข้มมันแค่
คือเราฉีดเข็มแรกเยอะกว่าครับเราฉีดสองเข็มมันแค่ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองท่านประธานครับ
ชนะจริงๆชนะแค่เวียดนามครับ แล้วท่านประธานครับ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ฉีดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ
เป็นซีโนแวคครับ แล้วซีโนแวคสองเข็มที่สุดมันพอไหมครับ
มันไม่พอครับท่านประธานครับ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าคิดเป็นซิโนแวคสัก หกเปอร์เซ็นต์ เราเหลือ สามจุดกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองท่านประธานครับ
จริงๆแพ้เขาเลย ถัดไปครับ เปิดไมค์สักคลิปหนึ่งครับคลิปที่สองนะครับ
เคสต่อหนึ่งล้านประชากรเพื่อปรับหน่วยให้มันเท่ากันนะครับเพราะว่าบางประเทศมีประชากรเยอะบางประเทศก็มีประชากรน้อย
อันนี้ผมตั้งที่เดือนมีนานะครับจะได้ไม่ช้าจนเกินไป
ประเทศไทยไต่อันดับขึ้นมาแล้วครับสู้ครับชนะอเมริกาไปแล้วครับ
เราชนะอเมริกานะครับเรื่องนี้ เราติดเยอะกว่าอเมริกานะครับในสัดส่วนที่เทียบกับประชากรหนึ่งล้านคนครับท่านประธานครับ
โอ้ประเทศไทยครับทัดเทียมระดับโลกครับ ดูประเทศอื่นๆครับเขาอยู่ข้างล่างครับ
เราพยายามเร่งขึ้นไปครับทำไมต้องยกอเมริกามาครับท่านประธาน
คือสหรัฐอเมริกา และสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ติดกันตั้งเยอะ ตายกันก็แยะ
แต่นี่ครับท่านประธานครับ ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยครับเห็นไหมฮะเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมเนี่ยเส้นสีเขียวของเราเนี่ยเหนือเส้นเลือดหมูของอเมริกาเราติดเยอะกว่าเขาอีก
ถัดไปครับ สุดท้ายครับคือเคสการตายครับ เปิดมาเลยครับ ตายต่อหนึ่งล้านนะครับ
รันกราฟมาเลยครับไล่ตั้งแต่มีนาคมนะครับประเทศไทยก็ช่วงนั้นก็จะเริ่มขึ้นนะครับ
หลังเดือนเมษาเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นความล้มเหลวที่ค่อนข้างชัดเจน
เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นต่อไปว่ามันเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวข้อมูลมาให้ดูกัน
ประเทศไทยก็ไล่ขึ้นมานะครับไล่ขึ้นมานะครับจำนวนตายต่อหนึ่งล้านเนี่ย
บางช่วงครับท่านประธานเราเยอะกว่าอเมริกาเขาด้วย
มันต้องยอมรับจริงๆครับท่านประธานว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ย มันย่ำแย่จริงๆนะครับ
เห็นไหมฮะเราตัดสู้ชนะเขาขึ้นมาฮะเวียดนามขอแซงหน่อยนะครับ
มาแล้วประเทศไทยเอาไม่ยอมครับตัดกันขึ้นไป
ถัดไปครับ ท่านประธานครับหลายท่านอาจจะบอกว่า
การบริหารวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการฉีดวัคซีน
ไม่ใช่เรื่องของจำนวนการติดไม่ใช่เรื่องของจำนวนการตายแค่อย่างเดียว
เราภูมิใจกันนักหนากับระบบสาธารณสุขที่ทำเอาไว้ตอนแรกที่อยู่อันดับหกของโลก
นิเคอิครับเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมครับประเทศไทยอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประเทศ
เพราะว่าเราชนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ร่วมคือนามิเบียกับแอฟริกาใต้ครับ
เราชนะสองประเทศนี้ครับ น่าภาคภูมิใจ
ถัดไปครับ ภายในเดือนเดียวครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ
นิเคอิจัดอันดับอีกครั้งครับ เราไม่ยอมครับเราต้องอยู่สุดตารางให้ได้ครับ
แต่ผู้จัดอันดับเนี่ยเขาก็ยังคำนึงถึง
แต่คะแนนเท่ากันครับ อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ อันดับครับ
ท่านประธานครับ ถัดไปครับ
มีข้อมูลหลายอันที่เอามา ดูกันนะครับผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน
ถัดไปครับ มันเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน
ผมไม่ได้บอกว่าตอนแรกมันแย่ขนาดนั้นนะครับ
มันเคยโอเคครับมันเคยโอเคมันเคยพอใช้ได้ครับเห็นไหม
เราเคยอยู่ในโซนสีฟ้าอยู่ข้างบนเทียบเคียงกับนานาอารยประเทศ
แต่ผ่านมาช่วงเดือนเมษาท่านประธานครับช่วงเดือนพฤษภาครับ
ช่วงเดือนมิถุนาเพราะอะไรครับท่านประธานจำสไลด์
กราฟแท่งได้ไหมครับกรมควบคุมโรคครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ
เพราะว่าเดลต้ามันเข้ามาครับท่านประธานเดลต้า
มันทำให้เราดิ่งเหวลึกลงมาขนาดนี้ และเรายังดึงดันนะครับ
ที่จะใช้วัคซีนชนิดเชื้อตาย มันเลยเป็นแบบนี้
ถัดไปครับ อันนี้ข้อมูลที่นำมาพลอตเองนะครับ
เราล็อกดาวน์ครับท่านประธานครับสีแดงครับ สิบสองกรกฎาคม
ผู้ติดเชื้อสีส้มก็ยังดูพุ่งขึ้นนะครับ
แต่หลังเนี่ย เริ่มมีข่าวบอกว่ามันเริ่มลดลงใช่ไหมครับท่านประธาน
แต่สีส้มคือผู้ติดผู้ที่เสียชีวิตครับ
ท่านประธานดูกราฟครับมันตีบเข้าไปหากันครับ
มันตีบเข้าหากันแบบนี้ไม่ดีท่านประธานครับ
แบบนี้มันแปลกด้วยครับ ผิดวิสัยครับ
จะแย่เอา ถัดไปครับ เทียบกับประเทศอังกฤษครับ
ท่านประธานครับดูกราฟครับกราฟเขาถ่างออกจากกันครับ
ผู้ติดเชื้อเขาขึ้นครับก็ขึ้นไป แต่เขาไม่ตายผู้ผู้ตายของเขาเนี่ยน้อยลง
เพราะอะไรครับเพราะเขาเริ่มเปิดกันมากขึ้นเขาได้วัคซีนท่านประธานดูฮะ
เขาเป็นสีส้มเขาฉีดสองเข็มครับ ส่วนที่ฉีดเข็มเดียวสีฟ้านี่มันนิดเดียว
ประเทศไทยเป็นไงครับฉีดเข็มเดียวเป็นหลักสีส้มเป็นอะไรฮะเป็นซิโนแวคอีก
กราฟมันเลยเป็นอย่างเงี้ย ถัดไปครับ เดี๋ยวบอกว่าผมไปเทียบกับประเทศที่เขาหรูหราฟู่ฟ้า
ผู้ติดเชื้อลดอัตราการตายก็ลดครับท่านประธานครับระบบสาธารณสุขสามารถโฮเคสได้ดีขึ้น
แล้วดูกราฟเราฮะ มันหักเข้าหากันครับ แล้วดูการฉีดครับวัคซีนครับ กัมพูชาเขาฉีดได้ดีเลยครับท่านประธาน
ล็อกดาวน์ครับ เส้นสีส้มเนี่ยคือจำนวนการติดนะครับ ท่านบอกว่ามันติดน้อยลงครับ ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วท่านก็คลายล็อกดาวน์วันนี้เป็นวันแรกนะครับ
เส้นแนวโน้มคือเส้นสีเหลืองที่ผมวางเอาไว้ให้นะครับก็ดูลดลงจริงๆนะครับ ส่วนเส้นสีฟ้าข้างล่างนะครับมันยังดูก็ดูเท่าๆเดิม แต่มันดูไม่ได้ครับท่านประธานเพราะอะไรครับเพราะกราฟเส้นสีส้มมันสั้นลงกราฟสีฟ้ามันยังไงมันก็ต้องสั้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องดูเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ เปอร์เซ็นต์ของการติดจากจำนวนที่ตรวจครับ ก็คือกราฟเส้นขยึกขยือสีแดงถ้าลากเส้นแนวโน้มมันเพิ่มท่านประธานนี่ขนาดกดการตรวจให้ลดลงแล้วนะครับ ลดลงขนาดนี้

ผมเชื่อว่าข้าราชการในกรมควบคุมโรคเนี่ยคุณหมอต่างๆเขาพยายามอย่างเต็มที่ครับเขาพยายามใส่หินอะไรบางอย่างมา สู่ประชาชนเขาใส่กราฟมาด้วยท่านประธานครับ แนวโน้มการตรวจเนี่ยมันลดลงจริงๆแล้วดูผู้ติดเชื้อซ้ายบนครับกราฟยังดูเพิ่มๆอยู่เลย อันนี้คือยกมาเลยนะครับ ผมเปิดดูเมื่อเช้ากราฟของวันนี้ก็ประมาณ

ความชันมันคงที่แปลว่าอะไรครับ ผู้ติดเชื้อมันก็เพิ่มด้วยอัตราคงที่อะครับ มันยังเพิ่มอยู่ยังไม่ได้ลดลง ถัดไปครับ
เพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจเนี่ยนะครับ แล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำเนี่ยครับแต่จริงๆตัวเองมีหน้าที่และอำนาจอยู่ใช่ไหมครับ แปลว่าท่านละเว้นครับ เพราะท่านมีหน้าที่และอำนาจแต่ท่านไม่ทำครับ ถัดไปครับ ส่วนนายกเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจแล้วก็ทำด้วยครับ แต่ทำแบบไม่มีประสิทธิภาพครับ ทำแล้วผิดกฎหมายครับ ก็ต้องมีความรับผิดครับ
ผิดอะไรบ้างครับท่านประธานครับ ผิดตามนี้ครับพรบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐครับมาตราแปดครับวางหลักไว้สี่ข้อ

ข้อมูลบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพครับ

แล้วถามว่าโปร่งใสกับตรวจสอบได้หรือไม่
เอกสารมาเนี่ย ขอมัน
ขอกันมาเนี่ยก็ถมดำกันมาเต็มเลย
ถัดไปครับ วิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะครับก็คือ
ใช้ในกรณีที่มีโรคติดต่ออันตรายครับ

จริงแล้วเนี่ยมันมันมีวงเงินจำกัดอยู่ท่านประธานครับ

ล้านมันก็ไม่พอครับท่านประธานครับ
ก็เลยต้องออกประกาศครับกระทรวงการคลังครับ

ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงในเรื่องของการกำหนดวงเงิน
จะซื้อพันล้านจะซื้อหมื่นล้านซื้อเลย
เลือกยี่ห้อเลือกบริษัทได้เลยไม่ผิด

ยกเว้นเฉพาะแค่เรื่องวงเงินครับ
ไม่ได้ยกเว้นมาตราแปดครับ
ยังคงจะต้องจัดซื้อแบบคุ้มค่าโปร่งใสมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรวจสอบได้ครับท่านประธานครับ
ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้จำกัดวงเงิน
ท่านไม่ผิดท่านจะซื้อถูกซื้อแพงตรงนี้
ท่านจะซื้อบริษัทไหนอะไรยังไงไม่รู้เพราะอะไรก็ไม่รู้

แต่ท่านปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านต้องซื้อของที่มีประสิทธิภาพ
แต่ผมชี้แจงแล้วหลักฐานทั้งหมดยกมาท่านประธานครับ
มันไม่ใช่ ถัดไปครับ
และเมื่อท่านทำผิดมาตราแปดท่านก็ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
ทั้งปฏิบัติทั้งละเว้นเลยครับทั้งคนซื้อแล้วซื้อ
ทั้งคนที่ต้องซื้อแต่บอกว่าไม่ซื้อไม่รู้เรื่องนะครับ
ก็คือทั้งปฏิบัติและละเว้นก็ผิดครับ
รวมถึงคนที่อยู่รายล้อมด้วยครับผู้ใช้ผู้สนับสนุนเนี่ยครับ
ผิดหมด ถัดไปครับ
และเมื่อท่านเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ซื้อ
แล้วท่านทำทุจริตเสียหายกับรัฐเนี่ยนะครับ
เรื่องทุจริตเรื่องเจตนาเนี่ยเดี๋ยวให้สสวิโรจน์เนี่ยนะครับ
อภิปรายต่อแล้วกันนะครับผมคงไม่ก้าวล่วงในเรื่องนี้
ท่านก็ผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับ

ปฏิบัติหรือละเว้นครับทั้งคนที่ทำและคนที่มีหน้าที่ต้องทำแต่ไม่ทำ

ถัดไปครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับ
การปฏิบัติ หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในกรณีที่หน้าที่นั้นกำหนดเอาไว้เป็นการเฉพาะเลยเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการงดเว้นการปฏิบัติหน้าที่
การที่ท่านมีหน้าที่ที่ท่านจะต้องซื้อนะครับ
หน้าที่ตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะฮะในการปัดป้องภัยพิบัติที่เกิดจากโรคติดต่อร้ายแรงให้กับประชาชน
รัฐบาลครับนายกรัฐมนตรีครับท่านเป็นผอสบคครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยได้เปิดสิทธิ์ให้กับประชาชน
เพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของท่านอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งไป
คนหนึ่งทำครับคนหนึ่งไม่ทำครับ
โดยที่รู้นะครับถ้าท่านบอกท่านไม่รู้เนี่ยมันไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ท่านควรจะต้องรู้ครับภาษากฎหมายเขาใช้อย่างนี้ครับรู้หรือควรรู้
ข้อมูลทั้งหมดมันบ่งชี้ครับณวันนั้นครับวันที่สิบหกสิงหาคมท่านประธานครับ
แต่ข้อมูลมันเป็นแบบนั้นน่ะ ในนี้แทบไม่มีความเห็นของผมเลยครับท่านประธานครับ
ข้อมูลทั้งนั้นล้วนๆว่ามันใช้ไม่ได้ ความปลอดภัยในการฉีดไข้ก็ยังไม่มี
แล้วท่านเอาคนไทยเป็นหนูทดลอง ท่านเคยบอกไม่ใช่เหรอครับว่าท่านจะไม่ใช้คนไทยเป็นหนูทดลอง
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ
ท่านผู้ประท้วงต้องยอมรับนะครับว่าท่านมีมีข้อมูลเยอะนะครับ
แต่ต้องขอประท้วงท่านในข้อบังคับข้อหกสิบเก้าครับ
คือท่านพูดเรื่องวัคซีนเนี่ยโดยเฉพ
เจาะจงยี่ห้อ
ซึ่งซ้ำกับผู้อภิปรายท่านอื่นๆเนี่ย

สิ่งที่ผมเป็นห่วงผมไม่ได้เป็นห่วงว่า
ท่านรัฐมนตรีจะตอบได้หรือไม่ได้นะครับ

ท่านไม่ได้เอาข้อมูลอย่างครบถ้วนว่า
วัคซีนที่ท่านพูดถึงนั้นเนี่ยในบางประเทศเนี่ย
ว่าป้องกันการป่วยร้ายแรงได้จริงหรือไม่
ฉะนั้นการที่ท่านใช้ข้อมูลเช่นนี้เนี่ย
จะทำให้ประชาชนเกิดความกังวล
ในการฉีดวัคซีนขอให้ท่านประธานพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ประท้วง

วินิจฉัยแล้วนะครับยังอยู่ในประเด็น
เพราะว่าได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆและพูดถึงการใช้อำนาจ ของรัฐมนตรีที่ต้องรับผิดชอบ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามประเด็นที่ซ้ำกันเนี่ยนะครับก็มีบางส่วนซ้ำกัน
ก็ไม่เป็นไรครับผู้อภิปรายก็คงดูเองนะฮะ
ส่วนการตอบชี้แจงเนี่ย ข้อมูลถ้ามันไม่จริง เดี๋ยวรัฐมนตรีก็ต้องออกมาชี้แจงเองนะครับ
คนอื่นชี้แจงไม่ได้เพราะว่าเป็นข้อบังคับนะครับ
ผู้ที่ถูกกล่าวหา ผู้ที่ถูกอภิปรายจะต้องเป็นผู้ชี้แจงเอง

จริงครับท่านประธานครับข้อมูลนี้มีเต็มไปหมดเลยครับ

แต่ข้อมูลที่ผมยกมาเนี่ยเป็นข้อมูลที่มันใหม่ล่าครับท่านประธานครับและเท่าทันใกล้สู่สถานการณ์ในเรื่องโควิดที่เป็นเดลต้าครับ
ตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมและมันหนักตอนเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมเป็นต้นมา
ผมจะไม่ย้อนอดีตไปไกลและผมยอมรับแล้วครับท่านประธานครับว่า
วัคซีนชิโนแวคเนี่ย ก่อนหน้านี้พอใช้ได้นะครับ
ผมเองก็ยังไปช่วยพูดโปรโมทให้อยู่เลยให้ประชาชนไปฉีดนะครับ
แต่ถ้าท่านมีข้อมูลที่นอกเหนือจากนี้อะไรยังไง
ท่านรัฐมนตรีมาชี้แจงตอบได้ อยากฟังเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายท่านประธานครับของผมจบแล้วนะครับเวลาเหลือนะครับ
สรุปก็คือว่า ท่านนายกเนี่ยนะครับและท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
ท่านมีหน้าที่และอำนาจครับท่านประธานครับ
มีหน้าที่และอำนาจในการดูแลสุขภาพของประชาชน
ในการจัดหาซื้อวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล
ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ นะครับ
แต่ท่านปฏิบัติไม่ถูกต้องท่านละเว้นการปฏิบัติโดยที่ท่านรู้
หรือว่าควรรู้อยู่แล้วเพราะท่านมีกรรมการมีอาจารย์ต่างๆที่รายล้อมรอบตัวเนี่ยนะครับ
ให้ข้อมูลท่านเต็มไปหมดเลย และท่านน่าจะต้องย่อมเล็งเห็นผลนะครับท่านประธานครับ
ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันทำให้คนเสียชีวิต

วันนี้มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ผมเชื่อเหลือเกินครับท่านประธานครับว่าในอีกไม่กี่วันนะครับ

ท่านก็คงจะได้รับความไว้วางใจ จากสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ

และวันนี้ก็ไม่ใช่สารยุติธรรมครับท่านประธานครับ
แต่วันนี้ผมเชื่อว่าข้อมูลต่างเนี่ยที่มันมีปรากฏอยู่แล้วนะครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ผมมานั่งสรุปแบบนี้ด้วยซ้ำ
ประชาชนเขาเห็นครับทุกคนเห็น
และท้ายที่สุดท่านอาจจะไม่ต้องก้าวขึ้นสู่ศาลยุติธรรม
แต่ตอนนี้ท่านได้ก้าวเข้าสู่ศาลประชาชนแล้ว
และประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินผิดบาปของท่าน

ผมจึงไม่อาจที่จะลงมติให้ความไว้วางใจกับนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ครับ